เรายังอยู่กันเรื่องของผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ
ไปที่นครสวรรค์หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่า

ครอบครัวหนึ่งเข้ามากันสามคนผู้หญิงขับรถกระบะมาคุณผู้ชม
แล้วขับมาดีดีค่ะน่าจะไม่เห็นป้ายบอกทางว่าสะพานชำรุด
รู้ว่าสะพานขาดแล้วมีชาวบ้านตะโกนแล้วนะคะ
บอกสะพานขาดอย่าไปเขาไปค่ะสุดท้าย
ขี่มาดีแบบนี้แล้วหัวปักลงไป
ตายหนึ่งหายหนึ่งรอดหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่อย่ารถ
จะโค่นลงมา เอ้า ไม่ปล่อยแล้วอีกอะ ปล่อยมันดิ จับ

ไปไหน
แล้วอะ จมไปแล้ว ฮะ อย่าเพิ่งลงนะไอ้คนนั้นน่ะ

นี่ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ ต่อหน้าต่อตาเลย

เพราะว่าน้ำไหลเชี่ยวกรากมากตรงนั้น
แล้วทำไมตรงนี้เขาไม่จับไม้ไว้อะ
ชาวบ้านบอกว่าอย่าออกมาจากรถ

คุณไพร้อนะคะท่านออกมาคือ
คิดในใจว่าน่าจะเป็นห่วงลูกสาว

โดยสารมากับรถคันนี้ด้วยแล้วสุดท้าย

จนถึงวินาทีที่เราอ่านข่าวยังไม่ทราบชะตากรรมเลยนะคะ
ว่าเธอเป็นตายร้ายดียังไงหายไปตั้งแต่เมื่อวาน
ส่วนคุณพ่อที่อยู่ในรถติดอยู่ในรถเนี่ย
วัยหกสิบสามปีนะคะท่านเสียชีวิตค่ะ
ท่านเสียชีวิตนี่ค่ะกู้ภัยต้องต้องช่วยออกมาจากรถนะคะ
ส่วนลูกสาวคุณไพร้อเนี่ยรอด รอดนะคะ
โอ้นี่ค่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสะพานวังซ่านอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
นี่คือต้องย้ำเตือนกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
โดยเฉพาะพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่ถนนเนี่ย
จะชำรุดแล้วถูกตัดขาด เพราะฉะนั้นระมัดระวังครับ
ไม่แล้วก่อนจะมาถึงตรงนี้ไม่มีป้ายบอก
ป้ายเตือนแต่ชาวบ้านคาดว่าน่าจะไม่เห็น
เพราะตั้งใจจะรีบพาคุณพ่อเนี่ยคุณไพร้อรีบพาคุณพ่อเนี่ย
ไปโรงพยาบาล น่าจะไม่เห็นแล้วตอนนั้นชาวบ้านก็ตะโกน
อย่าไปอย่าไปสะพานขาด ไม่ได้ยิน ทั้งไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยิน
ภาวนานะคะขอให้คุณไพร้อเนี่ยตอนนี้คือปลอดภัยนะคะ
แต่ตอนที่ไหลไปนี่คือแม่น้ำอยู่ไหม คือแม่น้ำแล้วอะ ใช่ ใช่ค่ะ
น่ากลัวมากเหตุการณ์นี้ใช่ฮะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ นะคะ ค่ะ